อย่างที่เชียงใหม่นะครับทุกผู้ชมครับผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ
คืออายุเนี่ยห้าสิบสี่ค่ะอายุก็ไม่ใช่น้อยแล้วนะ
ก็เข้าใจแหละว่าเขาเห็นภาพบาดตาบาดใจเขาบอกว่าเขาเห็นผู้ชายคนอื่น
มาส่งเมียตัวเองที่ทำงานทนไม่ไหว อืม
แต่ทีนี้ความทนไม่ไหวของเขาเนี่ยมันไประบายออกด้วยการไปเอาแฉลงเหล็ก
ฟาดศีรษะเมียจนเขาเสียชีวิตคาที่ นี่ฮะ โอ้โห อืม
แต่ว่ายืนรอมอบตัวอยู่กับตำรวจนะครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสายวันนี้ โรงงานไอศครีมแห่งหนึ่ง
ที่ถนนวัวลายซอยหนึ่งตำบลหายาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ตำรวจสพเมืองเชียงใหม่ได้รับแจ้งเหตุ
ก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะผู้หญิงที่ถูกทำร้าย
ทีแรกบาดเจ็บสาหัสสุดท้ายเสียชีวิตนะครับ
ผู้ที่ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตชื่อนางสาววสุนีอายุยี่สิบแปดปี
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยก็อยู่ในสภาพนอนหายใจรวยรินอยู่
จมกองเลือดอยู่นะครับเจ้าหน้าที่ชุดกู้ภัย
แพทย์พยาบาลก็พยายามช่วยปั๊มหัวใจแต่สุดท้ายแล้วเธอก็เสียชีวิตนะครับ
ส่วนคนก่อเหตุชื่อว่าในบัตรนามสกุลผาทองดีอายุห้าสิบสี่ปี
ไม่ได้หลบหนีไปไหนยืนรอมอบตัวอยู่กับตำรวจ
เสื้อสีเขียวเนี่ยฮะคนนี้ครับใช้แฉลงเหล็ก
ตีหัวเขาซะเสียชีวิตเลยนะนายบัตรเนี่ยสารภาพอ้างว่าอย่างนี้ครับ
เขาบอกว่านางสาววสุนีเป็นภรรยาของเขามีลูกด้วยกันหนึ่งคน
ตอนนี้ลูกอายุหนึ่งขวบทำไปเพราะโมโหที่จับได้ว่าภรรยาแอบคบชายอื่น
อันนี้เขาอ้างนะ โดยเขาบอกว่า ได้ไปแอบดูโทรศัพท์มือถือของภรรยา
แล้วก็พบว่าภรรยาคุยกับผู้ชายคนอื่นก็เลยทะเลาะกันนะ
ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยแล้วภรรยาก็เก็บเสื้อผ้าหนีออกมาจากบ้าน
เช้าวันนี้เขาขี่จักรยานยนต์มาแอบดูภรรยาที่ที่ทำงาน
ที่เป็นโรงงานไอศครีมนะครับแล้วเห็นว่าเมื่อเช้าภรรยาซ้อนรถจักรยานยนต์
ผู้ชายคนอื่นมาค่ะนี่ฮะเขาก็ยืนรอจนภรรยาเนี่ย
เดินเข้าไปในโรงงาน แล้วระหว่างที่ภรรยากำลังนั่งเตรียมงานเตรียมของอยู่นะครับ
ตอนที่เขาเดินไปเขาบอกเขาเห็นแฉลงเหล็กวางอยู่แถวนั้น
นี่ฮะก็เลยหยิบขึ้นมาแล้วก็ฟาดเข้าไปที่ศีรษะภรรยา
ซึ่งในบัตรบอกว่าได้ขี่จักรยานยนต์หนีไปนะฮะ

คือขี่ไปได้สักระยะหนึ่งคิดได้
ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ย้อนกลับมาที่ที่เกิดเหตุ
แล้วก็มอบตัวกับตำรวจ
สภาพศพของนางสาววสุนีนะครับท่านผู้ชมครับ
มีบาดแผลที่หน้าผากด้านขวาเป็นรอยแตกขนาดใหญ่
แล้วก็ที่ลำคอฝั่งด้านซ้ายเนี่ยก็มีแผลฟกช้ำอยู่หลายจุดด้วยกัน
กันมาหรือยัง มีลูกคนแล้วครับ มีลูกคน ได้หันผมหันในไลน์ผมยืดโทรศัพท์มาหน่อยวันที่ทะเลาะทะเลาะ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเขาก็สู้ผมนะเห็นไหมเสื้อผมขาด
แต่ว่าจากคำสารภาพเบื้องต้นเนี่ยบอกว่าเดินไปแล้วเขากำลังนั่งเตรียมงาน
ของอยู่ไม่ทันตั้งตัวเลยนะค่ะฟ้าแฉลงมา
คว้ามาได้เนี่ยฟาดเขาเลย นี่ฮะ แต่ว่าจะต่อให้มีมูลเหตุอะไรก็แล้วแต่เนี่ย โอ้โห
เนี่ยอาวุธที่ใช้ก่อเหตุอะ ก็ไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายจนเขาเสียชีวิตแบบนี้นะคะ
ถูกต้องอาจจะว่าตรงไปแตะเนื้อต้องตัวเขายังไม่ได้เลยใช่ไหม
จะไปไปต่อยไปตีไปตบอะไรเขาก็ไม่ได้เนี่ยฮะโอ้โห นายจ้างของผู้ตายบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ผู้ตายกำลังอัดน้ำแข็งใส่ถังไอศครีมอยู่นะครับผู้ต้องหาเนี่ยเดินเข้ามา
พอเดินมาถึงเนี่ยก็ทำร้ายร่างกายภรรยาทันที
ตอนนั้นนางสาววสุนีได้ร้องขอความช่วยเหลือนะฮะแต่ว่าทีนี้คนในที่ทำงานเขาเนี่ย
ก็ตกใจ ทำอะไรกันไม่ถูกนะครับ แล้วในบัตรเองก็มีอาวุธอยู่ในมือนะฮะ
ก็ต่างฝ่ายต่างก็ต้อง หนีออกมาข้างนอกกันก่อน
แล้วพอเรียกเจ้าหน้าที่มาถึงนางสาววสุนีก็ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตแล้ว
เขาเข้ามาเขาไม่ทำอะไรเลยไม่ไม่ฟังฟ้าฟังไฟอะไร
ก็เข้าไป ตีเมียเขาเลยมาเนี้ยค่ะ เขาเอาอะไรตี

มันวิ่งเข้าไปข้างในอะน้องอะ วิ่งเข้าไปข้างใน
คนช่วยเนอะใครก็จะไปช่วยได้แล้วก็วิ่งออกมากระเจิงมาข้างนอกหมดอะ

ตอนนั้นตอนนั้นคือนั่งทำงานในนี้กี่คน

เขาไม่วิ่งเขาเดินมาปกตินี่แหละค่ะ

เขาพูดเรื่องเครียดแค้นเรื่องว่าเมียมีชู้มาเนี่ย
เขาก็หยิบเหล็กแป๊บใส่น้องเขาเลย ใส่เข้าไปเลยค่ะ แต่เรื่องนี้ผู้ตายเขาไม่มีสิทธิ์จะชี้แจงอะไรแล้วนะฮะ
คือจะเป็นอย่างที่ผู้ต้องหาอ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้
อาจจะไม่ใช่ก็ได้ใช่ไหมครับ
เราได้คุยกับเพื่อนของนางสาววสุนีนะครับ

ผู้ตายมักมาระบายให้ฟังอยู่บ่อยครั้ง
ว่าในบัตรที่เป็นสามีเนี่ย

ฝ่ายนางสาวสุนีที่เป็นภรรยา
ต้องมาเป็นเสาหลักในการหาเงินเลี้ยงดูครอบครัว

แล้วที่ผ่านมาในบัตรก็ทำร้ายร่างกายนางสาววสุนีอยู่บ่อยครั้ง

ขังเขาไว้ในห้องน้ำ นะ โอ้โห

แต่ว่าในบัตรไปอ้างว่าพอผมจับได้ว่าเนี่ย
เขาคุยกับผู้ชายอื่นทางไลน์เขาก็เก็บเสื้อผ้าหนีออกมาจากบ้าน

คือทำร้ายเขาแล้วไปขังเขาไว้ในห้องน้ำ

มาถึงตามมาก็มาฟาดเขาจนตายเลย
มันก็หนีปวกไปสามสี่วันแล้วก็กลับมาขายเมื่อวัน
กลับมาขายแล้วก็มันก็บอกว่า

ที่หนูกลับมาขายไอติมไม่อยากจะให้เขารู้เลย

ก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
มูลเหตุต่างก็ต้องไปขยายผลกันเพิ่มเติม
คุณขี่จักรยานยนต์ไปสักพักนึงแล้วบอกว่า

คุณมอบตัวเพราะคิดว่ายังไงก็หนีไม่รอด

นี่คือเข้าไปในคุกเนี่ย
อยากให้ไปใจร้อนแบบนี้จริงเลยในคุกเนี่ย

ก็เป็นอุทาหรณ์นะว่าจะทำอะไรเนี่ยต้องมีสติจริงต้องคิดให้รอบครอบ